ช่วงนี้ใครอยู่บ้านบอกว่าโอ้โหไม่กล้าจะออกนอกบ้านเลยอากาศร้อนเหลือเกิน
ถูกต้องค่ะคุณคิดดูสิอยู่ในห้องนอนเปิดแอร์ครับ
ที่บอกว่าแอร์ต่อแอร์ตื่นมาเอาลงมาห้องรับแขกเอาเปิดแอร์อีก
ห้องทำงานคืออยากอยู่ในแอร์ทั้งวัน

การใช้แอร์การใช้ไฟการใช้ตู้เย็นต่างอาณาของช่วงหน้าร้อนแบบนี้
ทำให้ปีนี้คนใช้ไฟฟ้าพีคขึ้นถึง หก ครั้ง โอ้โห
ครั้งแล้วนะครั้งล่าสุดเกิดขึ้นเมื่อวันพระสบดีที่ผ่านมา
ดังนั้นการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยออกมาเตือนนะครับว่า
กำลังการผลิตไฟบ้านเราจะเพียงพอในอีก สองสาม ปีหรือเปล่านะครับ
โดยนายสุนชัยคำนวณเศษผู้ว่าการการไฟฟ้า
ฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือกฟภยืนยันครับว่า
จะไม่ปรับประมาณการพีคในปีนี้
มั่นใจว่าจะสามารถรับมือพีคได้สูงถึง สามหมื่น เมกะวัตต์
เพราะตอนนี้พีคสูงสุดพระราชบดีที่ผ่านมา สองหมื่นเก้าพัน เมกะวัตต์แล้วคุณ
โดยมั่นใจว่ามีกำลังการผลิตไฟฟ้าพร้อมจ่าย สามหมื่นเจ็ดพัน เมกะวัตต์
ส่วนปีหน้าคาดการณ์ว่าพีคจะอยู่ที่ สามหมื่นสามร้อย เมกะวัตต์นะครับ
แจกแจงกันหน่อยว่าปีนี้ความต้องการใช้ไฟฟ้าสูงสุด
หรือว่าพีคเกิดขึ้นแล้วถึงหกครั้ง
ครั้งล่าสุดเกิดขึ้นเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมานะครับ
อยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันสี่ร้อยสามจุดเจ็ด เมกะวัตต์นะครับ
แล้วก็ไล่เลี่ยงดูคุณนะวันอื่นก็มีนะครับ
แล้วก็สูงกว่าประมาณการที่ตั้งไว้ สองหมื่นเก้าพันสองร้อย เมกะวัตต์นะครับ
แต่พีคปีนี้สูงกว่าปีที่แล้วถึงร้อยละ เจ็ดจุดห้าสอง เพิ่มขึ้นกว่า สองพัน เมกะวัตต์
หากความต้องการใช้ไฟฟ้าสูงสุดยังเพิ่มขึ้นในอัตรานี้
ในอีก สองถึงสาม ปีก็มองไปว่าอนาคตจะพีคสูงขึ้นเรื่อยแบบนี้

แล้วก็อาจจะเกิน สามหมื่น เมกะวัตต์
แล้วก็เกิน สามหมื่นเจ็ดพัน เมกะวัตต์ในการผลิตได้หรือเปล่า

ก็ทางผู้ว่าการการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย
ก็บอกว่าอาจจะประสบปัญหากำลังผลิตไฟฟ้าไม่เพียงพอเหมือนกัน
โดยเฉพาะในพื้นที่ภาคใต้ที่มีกำลังผลิตเพียง สองพันเก้าร้อย เมกะวัตต์
แต่ว่าปีนี้ทางภาคใต้พีคมาอยู่ที่ สามพันหกร้อยเก้าสิบเจ็ด เมกะวัตต์แล้วคุณ
หากความต้องการยังเติบโตเฉลี่ย สองร้อยถึงสามร้อย เมกะวัตต์ต่อปี
ภาคใต้จะมีปัญหาขาดแคลนไฟฟ้าใน สองถึงสาม ปีนะครับ
ระยะสั้นจะต้องเร่งพัฒนาสายส่งไฟฟ้าเชื่อมจากภาคกลางและภาคตะวันตก

ส่วนระยะยาวการแก้ไขนั้นก็จำเป็นต้องก่อสร้างโรงไฟฟ้าในพื้นที่เพิ่มขึ้น
โดยที่โรงไฟฟ้าฐานหินถือเป็นทางเลือกที่สำคัญ
เพราะช่วยกระจายสัดส่วนเชื้อเพลิงในการผลิตไฟฟ้า
สร้างความมั่นคงในระบบผลิตไฟฟ้า
แล้วก็มีต้นทุนค่าไฟฟ้าที่ราคาถูก
แต่สิ่งที่สำคัญก็คือต้องชี้แจงกับชาวบ้านกับประชาชนให้เข้าใจถึงการก่อสร้างต่างๆด้วยนะครับ